คอเล่าเขาเล่าให้ผมฟัง
เขาบอกว่าเวลาดื่มเหล้านานก่อนจะนอนเนี่ยนะ

หรือว่าให้หาอะไรกินสักหน่อย

แต่ว่าบ้านนี้คือดื่มเหล้าเสร็จสงสัยหิว
ผัดกะเพรา กะเพราหมูสับ ค่ะ
แต่ว่าด้วยความเมาครับคุณผู้ชมครับ

หลับไปไฟมันไหม้กระทะสิครับ

ก็ไม่รู้หรอกว่ามันแค่ผัดกะเพรา
นึกว่าไฟไหม้ว่าไฟไหม้บ้าน
โอ้โหทั้งกู้ภัยทั้งรถดับเพลิงมากันเพียบเต็มถนนแบบนี้เลยฮะ
คือกู้ภัยเอ่ยรถดับเพลิงเอ่ยนะครับ

จะบอกว่าจะมาระงับเหตุไฟไหม้

มันไหม้กระทะครับคุณผู้ชมครับ

ในบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่เก้าตะบนชัยพฤกษ์อำเภอเมืองเลยครับ
กระทะยังมีกะเพราหมูสับคาอยู่เลยคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านคือพี่สิริพงศ์โม่แก้วอายุสามสิบสามปี
ตื่นมาอย่างงงแล้วก็ถามกู้ภัยว่า
พี่มากันทำไมครับ นะฮะนะฮะ

คือที่เขาถามแบบนี้เพราะว่าเขายังเมา

แต่พอจับใจความได้แหละบอกว่าดื่มเหล้าจนเมา
แล้วเอาอาหารไปอุ่นบนเตาแก๊สนะครับ
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมนูอะไรก็เผลอหลับไปครับ
ห่างจากเตาแก๊สสักสามเมตรเท่านั้นเอง

นะฮะคือกู้ภัยกับรถน้ำแห่มากันเพียบ
คิดว่าไฟไหม้บ้านตามที่เพื่อนบ้านแจ้ง
ก็ต่างหัวเราะกันนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะ
ว่าไอ้ที่ไหม้เนี่ยมันแค่ไหม้ผัดกะเพราในกระทะเท่านั้นเอง

อย่าทำให้ลืมเอาไว้แบบนี้อีก
หรือหลับไปแบบนี้อีกนะครับคราวหน้า

เมาก็หลับซะอย่าไปผัดนะ